ส่วนอีกหนึ่งสาวที่พักหลังเนี่ยดีกรีความเซ็กซี่ไม่มีแผ่วเลย

คลิปเที่ยวเขาล่าสุดดีกี่ความฮอตสูงกว่ายอดเขาที่ไปเยือนอีกจ้า
เห็นภาพเซตนี้แล้วเจ้าตัวบอกว่าทริปนี้ไปกับกวนเพื่อนนะคะ

ช่างภาพรู้ใจไปด้วยหรือเปล่าเออนะเรื่องความรักสาวบีบอกว่ารูดซิปปากเลย
ล็อกให้สนิทตามเดิมเพราะอะไรเชื่อหมอดู
หมอดูเตือนเอาไว้ว่าอย่าพูดความรักแล้วจะดีที่สุดค่ะ

ใช่ค่ะใช่ เพราะว่าถ้าเกิดบอกไปแล้วนี่ป่านนี้คงเลิกไปแล้ว
อาจจะไม่มีคนคุยแล้วเขาบอกว่าไม่ควรพูดอะค่ะ
เขาเหมือนแบบมันเป็นดวงที่เหมือนแบบยิ่งพูดก็ยิ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่
หมายถึงว่าพูดไปแล้วเดี๋ยวมันจะมีเรื่องที่ทำให้ต้องทะเลาะกัน
แตกหักกันเหมือนคู่ที่ผ่านมาอะไรอย่างนี้ค่ะ
ว่าแบบให้มันเงียบดีกว่า
อ่าเงียบเอาไว้เรื่องความรักนะปังเรื่องงานก็ดีกว่านะ
ส่วนความรักก็แฮปปี้อยู่ในใจ
บีก็บอกว่าแอบลุ้นแล้วก็เชียร์เหมือนกันเพราะว่าเจสซี่เนี่ยเอาจริงก็เป็นตัวเต็งนะ
แล้วก็พัฒนาตัวเองได้ในทุกด้านก็ลุ้นให้น้องคว้ามงไปได้แล้วกันนะคะ
ตอนนี้สาวเขาเดินทางเก็บตัวกันอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น

ดิฉันติดตามไลฟ์ทรงไลฟ์สดเขาแต่ละคนเนาะสวยมีความสามารถด้วย
อนะคะก็ลองดูกันละกันนะคุณผู้ชมค่ะ